คุณผู้ชมคะเป็นกระแสข่าวลืออยู่พักหนึ่งนะคะโอ้โหลือกันหึงเลย
คนก็ไปทายกันว่าใช่ไม่ใช่ยังไงคุณชาคริส
ก็ลือกันว่าจะแต่งงานรอบสองกับแฟนสาวนอกวงการ
แฟนสาวท้องแล้วแฟนสาวเป็นไฮโซรวยระดับพันล้าน
สุดท้ายวันนี้คุณชาคริสออกมาแถลงความชัดเจนแล้วนะคะ
คุณชาคริสก็เปิดอกยอมรับเลยว่าใช่จริงเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการคนนี้
แฟนสาวท้องจริงท้องได้สามเดือนแล้วนะคะท้องลูกแฝดด้วย
แต่ว่าเสียลูกไปหนึ่งคนตอนนี้เหลือคนเดียวในท้อง
แล้วก็บอกว่าแฟนสาวไม่ได้เป็นทายาทมหาเศรษฐี
เหมือนที่ลือกันในโลกโซเชียลนะคะ
แฟนสาวของคุณชาคริสชื่อว่าคุณพัทธิรารุ่งโรธค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดงานแต่งงานกันที่จังหวัดจันทบุรี
คุณแอนพัทธิราก็เป็นชาวจังหวัดจันทบุรี

จัดพิธีแบบเรียบง่ายจะมีแค่คนสนิทเท่านั้นค่ะ

ผมดูแลลูกไม่ดีเลยแล้วก็แบบ
ลูกคือความความปลอดภัยของเขา มันสำคัญที่สุดทั้ง วันนี้คุณชาคริตมาแถลงคนเดียว

ก็แถลงทั้งน้ำตาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ล่ะค่ะ
ส่วนภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะคือสถานที่จัดงานแต่งงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ
กี้คอฟรีสอร์ทหาดคุ้งวิมารที่จันทบุรีนะคะ
ก็จัดเนี่ยค่ะสนามหญ้าของรีสอร์ทข้างสำนักงานทีมงาน organize ก็ตกแต่งสถานที่กันแล้วล่ะ
มีโต๊ะเก้าอี้ซุ้มของที่ระลึกทุกอย่างเป็นไปแบบเรียบง่ายไม่อนุญาตให้สื่อบันทึกภาพด้านในระหว่างการจัดเตรียมสถานที่นะคะเน้นความเรียบง่าย
ส่วนตัวคาดว่าน่าจะรองรับแขกได้สักประมาณ ร้อยถึงสองร้อย คนค่ะ

ที่จะมีพิธีวิวากันก็แสดงความยินดีด้วยกันแล้วกัน

ทั้งเรื่องของข่าวดีเรื่องที่จะแต่งงานแล้วก็กำลังจะมีลูกแล้วสำหรับคุณชาคริต
คุณชาคริสบอกอยากมีลูกมานานมากแล้วนะคะ